ทางด้านสำนักช่างสิบหมู่เร่งซ่อมแซมนะครับด้วยการบูรณะปิดทองประดับกระจกมหาพิชัยราชรถ
พร้อมดำเนินการซ่อมแซมราชรถน้อย เก้าเจ็ดแปดสี่ ที่ชำรุดเนื่องจากว่าตัวไม้หมดสภาพครับ
นางวิจิตรชัยวิชิตนะครับเป็นนักวิชาการช่างศิลป์นะครับ
ชำนาญการพิเศษสำนักช่างสิบหมู่ เปิดเผยความคืบหน้าการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถ
ราชยานบอกว่าขณะนี้พระมหาพิชัยราชรสอยู่ในขั้นตอนของการปิดทองประดับกระจก
ซึ่งทางช่างได้กระท้อกระจกบริเวณหลังคาและยอดบุษบกและดำเนินการประดับกระจก
บริเวณหน้ากระดานฐานเขียงส่วนฐานเสร็จแล้วทั้งสี่ด้าน
และตอนนี้ได้เริ่มประดับกระจกลวดลายส่วนฐานเกริน ซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าไปมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับ
ขณะที่ราชรสน้อย เก้าเจ็ดแปดสี่ ได้ดำเนินการลอกผิวทองเดิมออก
และสกัดตกแต่งลวดลายเดิมให้คมชัดมากขึ้นขัดล้างทำความสะอาดและแกะสลักลวดลาย
ติดตั้งแทนที่ของเดิมที่ชำรุดเนื่องจากตัวไม้หมดสภาพ
ซึ่งต้องดำเนินการเปลี่ยนและแกะสลักลวดลายใหม่ทั้งหมดครับ
ราชรสน้อยรอเก้าเจ็ดแปดสี่เนี่ยในส่วนของการซ่อมบูรณะ
ครั้งนี้เนี่ย ราชรถค่อนข้างที่จะ ชำรุดนะคะตัวไม้หมดสภาพ
ซึ่งไม้บางตัวเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนและดำเนินการในขั้นของการจัดทำรูปแบบ
แล้วก็แกะสลักลวดลายอันนี้นะคะเพิ่มเติมนะคะเสริมความมั่นคงแข็งแรงของลวดลายสมบูรณ์ทั้งหมด
ขณะเดียวกันทางด้านของนายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากร กล่าวว่ากรมศิลปากร
ได้ขอใช้พื้นที่ข้ามถนนเส้นกึ่งกลางของท้องสนามหลวงจากกรุงเทพแล้วนะครับ
แล้ว รวมถึงพระพรายกนะครับบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ซึ่งได้ประสานขอพื้นที่ทางเท้าและผิวการจราจร
กรุงเทพมหานครแล้วด้วยเช่นกันครับและเริ่มดำเนินการก่อสร้าง
อย่างไรก็ตามการก่อสร้างในภาพรวมทั้งหมด
ว่ามีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละยี่สิบแล้ว
โดยดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดเดือนกัน
ยายนตามที่มีการวางแผนเอาไว้นะครับ